มาดูอีกหนึ่งสาวสวยกันบ้างดีกว่านะคะที่แววมาว่าเธอกำลังจะโบกมือลาวงการข่าวเมาส์เนี่ยเมาส์แรง
บอกว่าที่หายไปไม่ได้หนีไปไหนนะคะแอบไปลงคอร์สเรียนภาษาที่นิวซีแลนด์มาสองเดือนเต็มๆเท่านั้นเองนะคะแล้วก็งานนี้ประกาศชัดว
ข่าวลือบอกว่าเธอเนี่ยอำลาวงการแล้วไม่เอาแล้วไม่จริงนะคะ
ตอนนี้กลับมารอบนี้พร้อมทำงานแล้วแล้วก็ออร่าสวยเปล่งปลั่งอีกด้วยค่ะ
รวมไปถึงความรักสวีทหวานกับหวานใจนอกวงการเหมือนเดิมจ้า

ก็ไปเรียนค่ะว่าไปเรียนภาษาที่นิวซีแลนด์
อันนี้คือไปนิวซีแลนด์ไปอยู่เลยอย่างนี้
ไปอยู่ประมาณสองเดือนค่ะสองสามเดือนค่ะ

อยู่นู่นใช่
ก็เลยอยากแบบพัฒนาตัวเองเพราะว่าวาทำงานตั้งแต่เด็ก
แล้วบางทีเราก็ทำแต่งงาน
แต่พอเราโตขึ้นเราทำงานหาเงินได้เราส่งตัวเองเรียนได้
เราก็อยากพัฒนาตัวเองตอนสมัยเด็กคุณแม่ไม่มีกำลัง
ตอนนี้เราแบบหาเงินเองได้แล้ว
เราก็อยากเอาเงินที่เราได้มาพัฒนาตัวเองคุณภาพตัวเอง

ทิ้งตอนนี้กำลังถ่ายละครเรื่องใหม่
ซึ่งเป็นการพลิกแบบบทบาทครั้งแรกในชีวิตวา
ซึ่ง ไม่เคยเล่นมาก่อนแล้วก็ บทแบบ แซ่บมาก
เรื่องหัวใจก็มีคนคุยอะไรอย่างนี้ไหมคะ?
ก็เรื่อยค่ะก็ดูไป

คืออย่างนี้ก็ถามตรงว่าวาวเธอไปทำนมหรือเปล่า

แล้วน้ำหนักไม่ได้ลดด้วยนะแต่ว่าคือเล่นโยคะแล้วเอว
คืออะไรหุ่นมันดีขึ้นดีขึ้น
ใช่นะคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะไม่เคยศัยกรรมเลย

กลัวฟ้าผ่ามากเลยตอนนี้ ไม่เป็นไรเอาฝุ่นก่อนตอนนี้